เขาแชร์คลิปนี้กันว่อนเลยบอกโอ้โหมันไม่สมควรมันน่าเกลียด

เพราะอะไรรู้ไหมคุณมันมีคลิปว่าเหมือนสาวสองอะ

สาวสองกับหนุ่มโอปป้าหน้าหล่อกล้ามโตแบบนี้
แต่สาวสองกำลังช่วยตัวเองให้หนุ่มโอปป้า

คุณผู้ชมฮะเพจชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ
โพสต์ระบุว่าเจอคลิปทำอนาจารย์หนุ่มโอปป้ากล้ามโตตรงหาด

แล้วก็ในคลิปเราเซ็นเซอร์ดำพึดเลย
เพราะว่าเป็นผู้ชายผมยาวแปลงเพศแต่งหญิง
ใส่เสื้อสีดำเกงยีนใช้มือกำลังก่อเหตุ
ก่อเหตุคุณ สำเร็จความใคร่ให้กับหนุ่มต่างชาติโอปป้า กำลังทำให้อะ

แล้วมันมีเสียงกองเชียร์เชียร์ดังลั่นเลย

ทั้งที่อยู่ในที่สาธารณะชายหาดพัทยา
และมีรถสองแถวมีนักท่องเที่ยวอยู่แถวนั้นเหมือนกัน
คลิปดังกล่าวถูกโพสต์ในโลกโซเชียลแชร์กันว่อนนะฮะ
ทีนี้โอ้โหคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่น่าเกลียดน่ารังเกียจ
ไม่เหมาะสมน่าอายอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่านี่ฝ่ายชายเขาเต็มใจอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
แต่อย่างน้อยมันก็ทำลายภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบหน่อยคุณ

อาจารย์กันแบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ